ไปหางานใหม่ทำกันไหม นะ นี่ ทำไมอะ

เขาเรียกตัวไปทำแต่ฉันไม่ไป

ห้าหมื่น วิ งานอะไรเงิน

จังเลยอะ ให้อาหารเสือ จะให้ให้นอกกรง ให้เข้าไปให้ในกรง
ฉันก็เลยไม่เอาแล้วเสือมันก็ไม่ชอบฉันด้วย

มันบอกกินไม่อิ่มกินไม่อิ่มกินไม่อิ่มอิ่มอิ่ม
พูดเป็นหัวเป็นสร้อย อ้าว
แล้วแกล่ะแกเคยคิดจะหางานใหม่ไหมล่ะ

โอ้โห ว่าดูภูมิฐานนะ
เอาต้นไม้มาส่งเหรอน้อง ไม่ใช่ไม่ใช่ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ดีครับหัวหน้าครับ หัวหน้าครับ เออสวัสดีโอ้ ไอ้นี่มองคนเป็นไว้เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมมันเรียกเราว่าหัวหน้าวะ

คือ มาสมัครงานครับ

ออกไปเลยออกไปจากร้าน
นี่ร้านขายของ ให้มาซื้อของจะบ้าแล้วมาสมัครงาน เออ นี่เราสามตัวจะไปหางานอื่นทำกันอยู่แล้วเนี่ย
ผมทำได้ครับ ได้ทุกอย่างเลยฮะ ทำอะไรได้น้อง เอ้าจะมาตาเหลือกใส่กูอีก
ร้านเนี่ยนะ ลูกค้าไม่ค่อยมีทุกวันเนี่ยกูนั่งจนโต๊ะด้านหมดแล้วเนี่ย
เมื่อก่อนทำงานที่ไหนมาน้อง
เมื่อก่อนนะฮะ เคยเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนฮะ เออ เฮ้ยจบจากไหนมาการศึกษา
จบแล้วครับ ปสามนี่ที่มิสซิสซิปปีครับ
เฮ้ย เรียนดีนี่หว่า

เฮ้ย อยู่ท่าไหน

ก็ปห้าอยู่วัดเต้าหลิน
แต่ผมเรียนปตรีที่เม็กซิโก ปริญญาโท
ที่โคลัมเบียครับ แล้วก็เป็นมาลาเรียนอนอยู่โรงพยาบาล

ยุงครับ ยุงยุงส่งข้อความกัดฮะ
ยุงส่งข้อความกัด ยุงเฟซบุ๊ก

ว เดาผิด
บุ๊ก เออ โอ้ยุงลาย อะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

อะไร ก็ผมเสิร์ฟให้ดูไหมครับ
ไอ้ไอ้ ไหนเรา เสิร์ฟ บริการเนี่ย เออดูที ยังไงแล้วอ้าว

โอ๊ยโอ๊ย ไป ไป ไปซะ ไปเสิร์ฟที่อื่นเลย ไปไหนครับ

ประประวัติงานครับ อ๋อมีประวัติงานด้วยเหรอ

โอ้โห
แฟนเพียบเลย นี่ โอ้โห โอ้
งานมา โชคโชน เลยเฮ้ย นะ นะนะน่ารับว่ะ

ไอ้น้องผลงานเด่นๆเองมีอะไรบ้างวะ

แล้วแม่มาบอกเป็นคนดีลูกคนดีไม่เอานะ
มึงนี่มีเวลาไปแอบทำด้วยนะ

แล้วเองมาทำงานอยากมาสมัครงานเองต้องการเงินเดือนเท่าไหร่อะ

สี่ล้านเจ็ดพอฮะ

ไป ไปสมัครที่อื่นไป

ยัง ยังไม่ไปอีก
พวกพี่จะไม่รักผมใช่ไหม เฮ้ย

ติดยาหรือเปล่าติดยาหรือเปล่า
ไม่ได้ติดครับซื้อสดตลอด

อันชีวิตของผมนี้แสนเศร้า

กินกับข้าวกับข้าวก็ไม่อร่อย

กินปูกุ้ง กินปลาแล้วกินหอย

รสชาติก่อยจริงนะจ๊ะจึงเบย
ดีตลอดไม่ดีเป็นกัสซิเบอร์เนี่ย นี่

ไปเก็บไม่เสร็จสักทีไปไปออกไปไป

จะเป็นคนวิ่งป้นวิ่งราว
วิ่งบนสะพานลอยก็สะดุดขาตัวเองล้ม
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้อยากรู้นะ
จะเล่าให้ฟังว่าผมน่ารันทดครับพี่

ก็ทำมีดหล่นใส่เท้า
ชีวิตผมมันไม่ง่ายเลยครับพี่
ชีวิตผมมันไม่กล้วยเลยพี่
ใช่พี่ที่ปูมาจะเอากล้วยนี่แหละพี่
อยากให้ชีวิตง่ายเหมือนปลอกกล้วย
ใช่ครับ โอ้ยแล้ว

ฟังตั้งนาน เออ เออ ไอ้น้อง นี่ กล้วยแปรภาพ นี่กล้วยแปรรูปเป็นกล้วยกรอบแก้ว เฮ้ย เฮ้ย อันนี้กล้วยไส้มะขาม

ไม่แพงใช่ไหม ไม่แพง อันนี้กล้วยติดจากกำแพงเพชร
กล้วยติดกับกำแพงเพชร
อุ้ยถลกบาทตลกบาท

พิจิตรไอ้นึกที่ที่ที่มัน
กล้วยภูเก็ต โอ้ย คนละภาค ไกลไปครับ กล้วยนี่ กล้วยกล้วยจั

กล้วยตาก ฮะ อ๋อ

ซื้อไปเลยน้องนี่กล้วยตากราคาถูก

คำถามข้อที่เจ็ดของคุณบาวี

จะไม่กล้วยเลยนะครับ
ขอเวลาให้คุณบาวีพักหายใจสักครู่
เพราะถ้าตอบถูกจะเข้าสู่คำถามแจ็คพอร์ต
โอ้โห ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ